จำภาพเหตุการณ์นี้ได้ไหมเป็นอุบัติเหตุที่อุดรธานี
เป็นกระบะที่ขับมาแล้วคนขับน่าจะหลับในนะ
สวนเลนมาแล้วชนกับมอเตอร์ไซค์จังเลย
แล้วคนขี่คนซ้อนกระเด็นลอยตกพื้น
จำ ได้ ค่ะ เดี๋ยวให้ดู ภาพอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้
จำได้เมื่อวานน้ำแข็งเล่าเรื่องนี้ที่แบบว่า
ผู้ชายอายุสิบแปดผู้หญิงสิบเก้าคนขี่คนซ้อนมอเตอร์ไซค์และอาการสาหัส
ครั้งแรกที่เห็นคลิปนี้ผมอึ้งเลยนะ
เพราะว่าตัวลอยลงมากระแทกพื้นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

ตำรวจสภเมืองอุดรธานีบอกว่า

ขับกระบะนะที่หลังเกิดเหตุกระบะไปเลยใช่ไหม

เขาเป็นนักดนตรีกลางคืนนะ
แล้วก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
เชื่อหรือไม่เชื่อคุณผู้ชมลองฟังดู

ไม่ได้เมานะแต่ทำงานดึกจึงหลับใน
ก็คือเป็นนักดนตรีกลางคืนไง ค่ะ

แล้วไม่รู้ตัวเหรอว่าชนมอเตอร์ไซค์จังแบบนั้น

ก็ต้องลงมาดูไหมอะทำไมไม่ใช่ขับหนีอะ
นั่นน่ะสิเขาบอกเขาจะชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
ส่วนแม่ของน้องผู้หญิงวัยสิบเก้าปีที่เป็นคนเจ็บนะคุณผู้ชม
คุณแม่ยุภาวดีเขาบอกว่าลูกสาวเธอเพิ่งจะเรียนจบปวช
ขยันด้วยลูกเธอทำงานอยู่ร้านอาหารในเมืองอุดรธานี
หาเงินเรียนแล้วก็ใช้จ่ายส่วนตัวคือขยันเลยล่ะทั้งเรียนทั้งทำงาน
แล้วทุกวันเนี่ยก็จะให้นายศิวกรซึ่งเป็นคนเจ็บอีกคนที่เป็นคนขี่คนขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วเป็นเพื่อนกันนะไปรับส่งเพื่อไปทำงานแล้วก็กลับหอพัก
นี่คุณแม่ครับ กระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแม่เองรับไม่ได้เลย
สงสารทั้งลูกแล้วก็ตัวเพื่อนลูกด้วย
ถ้าวันนั้นไม่มีคนมาเจอทั้งสองคนบนถนน
อาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ที่คุณแม่เขาคิดไว้นะครับ
ฝากไปยังคู่กรณีครับให้มารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ฟังคุณแม่ยุภาวดีหน่อยครับ
ถ้าวันนั้นจอด จอดดูกันสักมั่งอะมีความเป็นมนุษยธรรมมั่งอะเนาะจอดดูกันมั่งก็จะ
ไม่เป็นอย่างนี้ก็จะไม่ต้องมาคุยอะไรให้มากแต่ว่าอันนี้เขาไม่มีไม่มี
แต่จะจอดรถดูเขาขับเฉยเลย แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นทั้งสองไม่มีคนช่วยหรือว่าอยู่ในเขตที่ไม่มีชุมชนจะทำยังไงไม่เสียชีวิตหรอ เราก็อยากให้เขามามาดูมารับผิดชอบแม้แต่จะไปดูที่โรงพยาบาลยังไม่มี เนาะ เราเห็นลูกเราเราเห็นใน ในในวงจรปิดเรารับไม่ได้ เนี่ย
แม่ยังบอกเลยบอกว่าถ้าวันนั้นนะไอ้กระบะที่ชนจอดดูกันซะหน่อย
มีความเป็นมนุษยธรรมบ้างนะก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้วฮะ
คุณผู้ชมฮะแต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตีหนึ่ง
ตีหนึ่งของวันอาทิตย์ก็คือคืนวันเสาร์ต่อเช้ามืดวันอาทิตย์
แต่ตัวคนขับกระบะมามอบตัวเอาเมื่อวานตอนสิบโมงครึ่ง
ดังนั้นเนี่ยการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์มันไม่รู้จะเจอหรือเปล่า

เจ้าตัวจะยืนยันว่าไม่ได้ดื่มมานะแค่หลับใน
อาการบาดเจ็บของตัวผู้หญิงครับน้องวัยสิบเก้าปีเนี่ย
สาหัสครับ ข้อกระดูกคอและสะโพกหัก
ตับม้ามฉีกฮะ หัวแตกมีแผลตามตัว โอ้โฮ
แต่ว่าที่เบาใจได้นิดนึงคือรู้สึกตัวแล้วครับ